ส่วนอีกคดีที่เป็นที่สนใจของสังคมเช่นกัน
หลังจากที่รวบรวมพยานหลักฐานแล้วก็สอบสวนกันมานาน สี่สิบสี่ วัน
รองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติยืนยันนะครับว่า
หลักฐานที่มีนั้นแน่นหนาพอที่จะเอาผิดกับนายเจนพบวีรพร
ผู้ต้องหาที่ก่อเหตุขับรถเบนท์
พุ่งชนรถฟอร์ดของสองนักศึกษาปริญญาโท ขณะที่อัยการสูงสุดก็เตรียมที่จะตั้งคณะทำงานเพื่อตรวจสอบสำนวนคดี ยืนยันว่าจะให้ความเป็นธรรมกับทุกฝ่ายครับติดตามเรื่องนี้
จากคุณภูริพัฒน์บุญนิน
กว่าหนึ่งเดือนครึ่งที่ตำรวจใช้เวลาสอบสวน

ขับรถยนต์ เมอร์ซิเดสเบนซ์ด้วยความเร็วกว่า สองร้อยห้าสิบเจ็ด กิโลเมตรต่อชั่วโมง
พุ่งชนรถของนางสาวธนพัฒน์หอแสงชัย
และนายกิจสนะถาวรสองนักศึกษาปริญญาโท

โดยเหตุการณ์ทั้งหมดเกิดขึ้นเมื่อช่วงสายของวันที่ สิบสาม มีนาคมที่ผ่านมา
จนถึงวันนี้ตำรวจใช้เวลาสอบสวนพยาน
และรวบรวมหลักฐานกว่า สี่สิบสี่ วัน
สอบปากคำพยานที่เกี่ยวข้องกับคดีไปกว่า ห้าสิบสี่ ปาก
และที่สำคัญคดีนี้มีการเปลี่ยนคณะพนักงานสอบสวน
เพราะมีคำสั่งช่วยราชการผู้ทำคดีในชุดแรก
เพื่อความโปร่งใสในการทำคดี
วันนี้รองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ
รวบรวมเอกสารกว่า หกร้อยแปดสิบหก หน้า
ส่งสำนวนให้อายการสั่งฟ้อง แปด ข้อหา
ซึ่งส่วนใหญ่เป็นความผิดเกี่ยวกับคดีขับรถ

ส่วนข้อหาฆ่าผู้อื่นที่ญาติของผู้เสียชีวิต
ร้องขอให้พนักงานสอบสวนแจ้งเพิ่มเติมนั้น
จากการตรวจสอบพยานหลักฐานแล้ว
ยังไม่มีข้อบ่งชี้ว่าผู้ต้องหามีเจตนาฆ่าผู้อื่น
พนักงานสอบสวนจึงมีความเห็นสั่งไม่ฟ้องในข้อหานี้
ข้อหานั้นก็เป็นข้อหาที่อยู่บนพื้นฐานของข้อมูลนะครับ
บนพื้นฐานของพยานหลักฐาน ไม่ว่าจะเป็นวัตถุพยานนะครับ
พยานแวดล้อมพยานผู้เชี่ยวชาญนะครับ

ก็อยู่บนพื้นฐานที่การรวบรวมพยานหลักฐานเนี่ยเป็นไปด้วยความแน่นหนานะครับ
เพราะฉะนั้นทั้งแปดข้อหาที่พนักงานสอบสวนได้แจ้งกับผู้ต้องหานั้นก็เป็น ข้อหาที่มีพยานหลักฐานหนักแน่น
แล้วเราก็สั่งฟ้องนะครับ
ภายหลังจากที่พนักงานสอบสวนส่งสำนวนให้กับอัยการแล้ว
กระบวนการหลังจากนี้อายการจะตั้งคณะทำงาน
เพื่อตรวจสอบสำนวนคดีอย่างรอบครอบก่อนที่จะสั่งฟ้อง
เพราะคดีนี้เป็นคดีที่สังคมให้ความสนใจ
การทำงานนั้นต้องให้ความเป็นธรรมกับทุกฝ่าย
การพินาคดีของพนักงานอายการเนี่ยคือคงจะเน้นในความรวดเร็ว
โปร่งใสนะครับแล้วก็ตรวจสอบได้
โดยเฉพาะอย่างยิ่งคดีนี้เป็นคดีที่สำคัญสื่อมวลชนให้ความสนใจ

และเป็นคดีที่ทางกระบวนการยุติธรรมและสำนักงานอัยการสูงสุดเองก็เห็นความสำคัญนะครับ
เราจะต้อง ถือว่าเป็นคดีต้องเร่งรัดแล้วก็ พิจารณาอย่างถี่ถ้วนรอบคอบเป็นพิเศษนะครับ
โดยจะต้องอำนวยความยุติธรรมให้กับทุกฝ่าย นายเจนภพ วีรพรถูกสั่งฟ้องทั้งหมด แปด ข้อหาหนัก มีอัตราโทษจำคุกสูงสุดถึง สิบ ปี และมีกำหนดเวลาฝากขังทั้งสิ้นรวม เจ็ด ผัด การฝากขังนั้นดำเนินการมาถึงผัดที่ สี่ แล้ว ซึ่งเหลือเวลาอีก สี่สิบ วัน ที่คณะอัยการจะสั่งฟ้องต่อศาล ภูริพัฒน์ บุญนินทร์ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน